ทำไมโรงพยาบาลถึงปฏิเสธการรักษาผู้ป่วย

เหตุการณ์นี้ค่ะตัวพยาบาลเองกลัวว่าจะติดวรรณโรคจากผู้ป่วย

ซึ่งจริงผู้ป่วยเนี่ยเคยไปรักษาวรรณโรคแล้วก็หายแล้วด้วยนะ

กู้ภัยน่ะเอามาส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
จริงไม่อยากบอกชื่อโรงพยาบาลแหละ

ทีนี้ภาพเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็น
คุณตาเนี่ยได้รับอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็ถูกนำตัวส่งมาที่โรงพยาบาลแถวบางบอนนะ
ทีนี้โรงพยาบาลให้เหตุผลว่าตัวผู้ป่วยเนี่ยเป็นวัณโรค
แต่จริงครอบครัวเขาบอกว่ารักษาวรรณโรคหายแล้วนะ
แล้วทีนี้ทำยังไงกลายเป็นว่า
ทางโรงพยาบาลเข็นผู้ป่วยออกมามาอยู่ด้านนอก
ลูกสาวของคุณตาเองก็ไม่พอใจสิคะเอาเรื่องนี้มาโพสต์ร้องเรียน
เราได้คุยกับลูกสาวของคุณตานะ
คือคุณวาสนากมลสวัสดิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปีก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่าพ่อประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้ม
เมื่อวันที่เก้าเมษาที่ผ่านมา
พอกู้ภัยเอาตัวคุณพ่อไปส่งถึงที่โรงพยาบาลก็เข้าห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลก็วินิจฉัยเอ็กซาเรย์
ผลปรากฏออกมาว่าคุณพ่อน่ะซี่โครงหักสี่ซี่ค่ะ
หายปลาร้าร้าวด้วยแล้วก็หัวแตกเย็บสี่เข็ม
ทีนี้เจ้าหน้าที่เข็นพ่อออกมารอตรงจุดพักคอย

เฮ้ย อะไรนะซี่โครงหักสี่ซี่ไหปลาร้าร้าวหัวแตก ก็นี่ไงบอกว่า เดี๋ยวรักษายัง
ตัวลูกสาวเองสงสัยค่ะไปคุยกับผอโรงพยาบาลโรงพยาบาลเซ็นให้รับเคสนี้เข้ารักษานะ แต่ปัญหาเนี่ย ดิฉันว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว อืม
ไม่ยอมรับเหตุผลคืออะไรกลัวจะติดเชื้อวรรณโรคจากพ่อเนี่ย
เพราะเห็นผลเอ็กซาเรย์ปอดไงก็เลยคิดว่าเป็นวรรณโรค
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วลูกสาวแจ้งกับทางโรงพยาบาลไว้นะ
พ่อเป็นวรรณโรคจริงแล้วก็เคยป่วยโควิด
รักษาหายแล้วเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น
ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย

เพราะว่าพ่อน่ะเคยไปผ่าไส้เลื่อนที่โรงพยาบาลอื่น

คือถ้าสมมุติเกิดเป็นจริงมันก็วิสัญญีก็ติดไปแล้วไหม
ทางลูกสาวเขาก็พยายามชี้แจง
แต่พยาบาลคนนั้นน่ะพูดจาไม่ดีใส่
พูดกลับมาบอกลูกสาวว่าไงรู้ไหม

ก็ให้มันไปติดที่นู่นสิไม่ต้องมาติดที่นี่

ใช่ สุดท้ายเนี่ยโรงพยาบาลยอมรับตัวเข้ารักษา
แต่พยาบาลคนนั้นก็ยังพูดจาไม่ดี

เป็นที่ตัวบุคคลคนคนเดียวเลยนะคุณผู้ชม

ลูกสาวก็เลยร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทำหน้าที่

คิดดูสิรองผอส่งจดหมายคือทางโรงพยาบาลเองส่งจดหมายมาขอโทษ
แล้วก็ให้ส่วนลดให้ลูกสาวไปใช้บริการในราคาพิเศษ
พี่เบิร์ต คือพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอพยาบาลคนนี้อีกไหม

แล้วอีกอย่างหนึ่งจดหมายที่โรงพยาบาลส่งมา

ทำไมตัวพยาบาลคนนั้นถึงไม่เห็นมาขอโทษเลย
เพราะว่าสิ่งที่ติดใจคือติดใจคำพูดของพยาบาลคนนั้นมากกว่า

ไม่มีไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อน
พอได้ฟังแบบนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเตรียมหลักฐาน

ให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของพยาบาลคนนี้ต่อไปด้วยนะคะ
คือก็ฟังข่าวนี้ก็อย่าเพิ่งเหมารวมด่าทั้งโรงพยาบาล
แข็งบอกมันน่าจะ เป็นที่ตัวบุคคลเออ เพราะเขาเขาก็บอกว่าคนนี้คนเดียว ใช่แต่ แปลกไหมล่ะพี่เบิร์ตคือทางโรงพยาบาลทางผอรองผอคือรับเคสนี้แล้วแต่ทำไมพยาบาลคนนี้ดูมีอำนาจจังเลยอะฉันไม่ พี่ถึงพี่ถึงถามไงว่าเขามีเรื่องกัน อ๋อ
มาก่อนหรือเปล่าเพราะดูมันไม่ปกติ
ถ้าโดยมากมีเรื่องแบบนี้ในโรงพยาบาลน่าจะตั้งกรรมการสอบ

เรียกถามว่าพยาบาลท่านนี้มีลักษณะนิสัยเป็นยังไง
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยละกันนะคะ